ถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งขวัญใจคนใช้แรงงาน
ก็ต้องพี่ไมค์พี่รมพรกับเพลงนี้เลยค่ะ

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อย
น้อง ที่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำ
ลำบากมากที่ฟังเสียงพี่แจ๊คตอนนี้

ริงนะคะแล้วต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์
ตอบแทนตอบความรู้สึกของคนที่ใช้แรงงาน
แล้วอย่างที่ทราบกันนะคะว่าพี่ไมค์พี่รมพรเนี่ยกว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ

พี่ไมค์เปิดใจกับพี่อ้อมอกอ้อมใจผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
ว่าคนเราไม่มีอะไรได้มาง่ายค่ะ
อยากให้ทุกคนจำสองคำนี้ไว้ให้แบบขึ้นใจเลยค่ะ
คำว่าสู้และเหนื่อย

สู้แล้วเหนื่อยอายมันถ่อแท้เนาะ

ซึ่งพี่ไมค์เองก็อยากเป็นกำลังใจ
ทุกคนที่กำลังเหนื่อยแล้วก็ท้ออยู่ตอนนี้ค่ะ

เศรษฐกิจสังคมโลกภัยไข้เจ็บค่ะ

สู้เพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวจะได้มีความสุข

ทำงานบางทีมันก็มีอุปสรรคมากมายครับมันก็

แต่ถ้าเราท้ออย่างเดียวเนี่ย
ถ้าเราไม่มีกำลังใจที่จะสู้เนี่ย

ในวันนี้เพื่อความที่จะสบายใน
วันหน้าดีกว่านะครับขอให้มีกำลังใจที่ดีแล้วก็อดทนสู้ต่อไปนะครับ
ก็อยากให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จนะครับเราเองก็เคยผ่านเป็นผู้ใช้แรงงานมาก่อน
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กลุ่มพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ
คงได้รับโอกาสดี ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วอีกหนึ่งกำลังใจก็มาจากเราเนี่ยแหละค่ะบันเทิง ไทยรัฐค่ะ นอกจากเรื่องข่าวบันเทิงที่มีสีสันแล้วนะคะ เรื่องตัวเลขเราก็ number one ค่ะกำลังใจ อันดับหนึ่งพรุ่งนี้ต้องรวยค่ะค่ะ เนาะ เออ